ช่วงนี้นะครับเรื่องรอบขอบสนามไปเริ่มต้นกันที่ไฮไลท์ของเกมเมื่อคืนกันก่อนครับ
กับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนะครับ
ไปดูกันหน่อยว่าในแต่ละจังหวะของเกมเมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของโซนเอเชียนะครับ
ท่ามกลางแฟนบอลที่มาร่วมชมเกมประมาณ สี่หมื่น กว่าคนครับ
จังหวะนี้นะครับไทยวางบอลยาวแล้วก็เป็นธิรสินแดงดานะครับ

ผู้รักษาประตูของทางด้านเจ้าถิ่นยัสเซอร์อัลมูไซเลมไปทำฟาวล์ครับ
ดูในจังหวะนี้เนี่ยมีโอกาสเลยนะครับ
น่าจะเป็นจุดโทษของไทยซะด้วยซ้ำครับ
แต่ว่าผู้ตัดสินชาวจีนก็คือฟู่หมิงให้เป็นเพียงแค่ลูกฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษแล้ว
ก็ชูใบเหลืองให้กับผู้รักษาประตูของทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ
ดูกี่ทีกี่ทีก็น่าจะอยู่ในกรอบเขตโทษคุณผู้ชมครับ

ซึ่งยังคงเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ

นาทีที่แปดสิบสามสหรัฐอยู่เย็นนะครับ
เบียดกับฟาฮัทอัลมูวาลัสนะครับ
แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ล้มลงไปในกรอบเขตโทษจังหวะนี้ครับ
มาจากด้านหลังกรรมการมองว่ามาจากข้างหลังนะครับ

แต่ทางด้านยัสเซอร์ขอไปครับทางด้านฟาฮัดอัลบูวารัตเนี่ยก็เตรียมที่จะล้มอยู่แล้วนะครับ
สุดท้ายก็ได้ลูกจุดโทษไป
แล้วก็เป็นนาวาฟอัลอาบิดนะครับที่ยิงให้กับเจ้าถิ่นขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
พอโดนขึ้นนำเนี่ยไทยเราก็มีเป๋ไปเล็กน้อยนะครับ

จังหวะนี้เปิดมาทริสซองโดเติมขึ้นมาโหม่งลูกนี้เข้าประตูไปครับ
แต่ดีใจได้เพียงแค่แป๊บเดียวคุณผู้ชม
เพราะว่า ไลแมนนั้นยกทงให้เป็นลูกล้ำหน้านะครับ
ดูจากภาพช้าเนี่ยก็ล้ำจริงครับคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายไทยก็พยายามเต็มที่นะครับ
แต่ก็ไม่สามารถตามตีเสมอได้ครับก็จบเกม
ที่เฉือนเอาชนะไทยไปแบบบุดหวิด

ก็หลังจากจบเกมนะครับ สารัชอยู่เย็นครับโอ้โหเข้าไปต่อว่าผู้ตัดสินนะครับ
แล้วก็โดนใบเหลืองที่สองของตัวเองเป็นใบแดงไปครับ
ก็ทำให้เจ้าตัวนั้นติดโทษนะครับไม่สามารถลงเล่นในเกมที่จะเจอกับญี่ปุ่น
ที่ประเทศไทยของเราได้ครับซึ่งเจ้าตังนั้นก็เดินออกจากสนามทั้งน้ำตาเลยทีเดียวนะครับ
ถือว่าเจ็บช้ำทั้งผลการแข่งขันแล้วก็น้ำใจเลยทีเดียวส่วนผลในกลุ่มเดียวกันนะครับ
ญี่ปุ่นที่จะมาเจอกับไทยนะครับแพ้ให้กับสหรัฐอารับเอมิเรต
คาบ้านของตัวเองเลยครับหนึ่งประตูต่อสองและอีกคู่นะครับออสเตรเลีย
เปิดบ้านเอาชนะอิรักไปสองประตูต่อศูนย์ไปดูหลังจบเกมกันหน่อยครับ
หลังจบเกมนักเตะทีมชาติไทยก็เดินไปขอบคุณแฟนบอลชาวไทยในซาอุที่มาตามเชียร์กันถึงที่สนาม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนนี้ครับเจ้าตังสารัชอยู่เย็นนะครับยังอยู่ในอารมณ์เสียใจครับ
ร้องไห้ไม่หยุดด้วยความเสียใจแล้วก็เสียดายนะครับที่ทีมชาติไทยนั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทั้งที่สู้ได้อย่างสูสี
ทำให้เพื่อนร่วมทีมและสตาฟโค้ชนั้นต้องมาปลอบใจกันเป็นการใหญ่เลยทีเดียวครับ
ไปดูสถิติหลังจบเกมกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไร
ไทยนั้นเป็นรองซาอุอยู่เล็กน้อยนะครับ
ไปดูโอกาสยิงกันหน่อยซาอุนั้นมีโอกาสยิง สิบสอง ครั้ง
เข้ากรอบเพียงแค่ห้าครั้งเท่านั้นนะครับ
ส่วนไทยนั้นมีโอกาสยิงไปเจ็ดครั้งครับเข้ากรอบไปสี่ครั้ง
ส่วนเปอร์เซ็นต์ในการครองบอลครับก็เป็นไปตามแท็กติกนะครับ
ไทยนั้นครองบอลได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนซาอุนั้นครองบอลได้ หกสิบ
รูปเกมส่วนใหญ่เนี่ยก็คือไทยนั้นจะเป็นฝ่ายตั้งรับ
แล้วก็อาศัยจังหวะในการสวนกลับซึ่งหลายครั้งก็ทำได้ดีด้วยนะครับ
ส่วนจำนวนในการป้องกันประตูนะครับต้องชมกวินธรรมสัจจานันท์
ต้องบอกว่าเซฟได้เยอะเลยนะครับเซฟไปถึงสี่ครั้งนะครับ
ส่วนในทวารซาอุนั้นเซฟไป ห้า ครั้งครับคุณผู้ชมครับ